เด็กที่ขอน้ำซุปไปเลี้ยงครอบครัวที่คนก็สงสารชื่นชมบริจาคเงินให้
เงินเข้าบัญชีไปหกแสนบาทก่อนจะปิดรับบริจาคไป
วันนี้ฮะ พ่อของน้องคนนี้ ดื่มเหล้าเมาแล้วจะไปปล้ำผู้หญิงข้างบ้าน
เพราะดีนะครับผู้หญิงข้างบ้านเขาหนีไปทัน
แล้วทำยังไงรู้ไหมไปปล้ำเขาไม่ได้กลับไปตบเมียระบายอารมณ์
โอ้ทำไมทำอย่างนี้ตำรวจสพเมืองชนบุรีครับ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการทะเลาะกันที่เพิงพักหมู่สี่ตะบนนาป่า
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับรีบไปตรวจสอบนะครับ
พร้อมกับนายกัมพลสุขสว่างกำนันตะบลนาป่า
นายทศพรยั่งยืนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะบนดอนหัวล่อ
พบนางสาวสนิทอายุสามสิบเก้าปีเป็นแม่ของเด็กที่ไปขอน้ำซุปอะนะจนเป็นข่าวดังคนใจบุญโอนเงินบริจาคร้องไห้ใบหน้าบวมปูดนะฮะศีรษะแตก กู้ภัยไตรคุณธรรมปฐมพยาบาลนะครับแล้วก็เล่าบอกว่า
โดนนาย พรพรมสามีเนี่ยเอาตะหลิวครับ ตะหลิวตี
แล้วก็ต่อยเธอหลายครั้งสาเหตุเพราะว่าอารมณ์เสีย
หาว่าเธอเนี่ยมีชู้แล้วจะหอบเอาเงินบริจาคไปใช้คนเดียวฮะ
หึงหวง ใช้อะไรตีอะ พี่เอาไป
ทำแผนเอาอะไรตีนะ
กำปั้นเอาไม้มือตีแล้วก็เอาตะหลิวตี
หึงหวงมันมีเรื่องอื่นอีกไหม

คือว่าเขาหาว่าอีกเรื่องหนึ่งคือว่าหนูจะหอบตังค์ลูกไปกินเสริมสุขอะไรอย่างนี้
หนูบอกว่ายังไม่เคยอันนี้เลยเพราะเขาไปฟังคนอื่นเยอะ
แต่คือว่าเรายังไม่ได้เบิกใช้อะไรเลย เขาไม่เข้าใจ
ตำรวจไปจับได้นะนายพรพรมเนี่ยเมานะพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ไปไปดูบรรยากาศตอนจับหน่อยฮะ
มีเงินก็ดีอยู่แล้ว แล้วเราทำเขาเรื่องอะไรอะ
มีเงินก็ดีอยู่แล้วช่วยดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ผมพูด
สงสารลูกหน่อยดิเขามีอุตส่าห์มีคนช่วยแล้วอะ
เราเมาอะไรวะเนี่ย เมายาไม่ใช่ เมายานะ
นางสาวแตนฮะนามสมมติอายุสี่สิบปี
ให้ข้อมูลบอกว่านายพรพรมเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านของเธอนะฮะ
เมาจะมาปล้ำนะแต่เธอสู้ไงสู้แล้วผลักนายพรพรมกระเด็นไป
แล้วก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากร้านค้าครับ

เอาล่าสุดนะกำนันให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะครับ
ตำรวจดำเนินคดีทำร้ายร่างกายและกระทำอนาจารย์นะครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ